สวัสดีครับ
ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านหนองโบดหมู่สิบหกตำบลโคกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
โดยพื้นที่แห่งนี้เป็นของคุณสมพิษชาวสวนโดยได้ใช้พื้นที่จำนวนสองไร่ปลูกดอกกระเจียว
เขาเรียกว่ากระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเห็นพี่สาวปลูกรายได้ดีครับก็เลยเอาลองมาปลูกดู
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณสมพิษบอกว่าตนเองได้ปลูกมันสัมปะหลังและพืชผักต่าง
แต่ขายได้ราคาไม่สูงมากนักประกอบกับเนื้อที่ค่อนข้างน้อยครับ
ทำให้มีรายได้ต่อปีไม่คุ้มทุนจึงได้หันมาปลูกดอกกระเจียวนั่นเอง
อีกทั้งดอกกระเจียวยังเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมาก
โดยการปลูกเขาจะซื้อหัวพันธุ์มาปลูกและหมั่นรดน้ำ
ส่วนเรื่องศัตรูพืชของดอกกระเจียวแทบจะไม่มี
เพราะเป็นพืชที่มีกลิ่นเฉพาะทำให้แมลงที่เป็นศัตรูพืชไม่เข้าใกล้
เพี้ยขาหนอนก็ไม่ต้องฉีดเพราะมันไม่มีแมลงมารบกวนครับ

ดอกกระเจียวก็จะเริ่มออกดอกและสามารถเก็บไปขายได้
ใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณเจ็ดเดือนเศษ
โดยหนึ่งไร่สามารถเก็บขายได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน
พอสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว
คุณสมพิษก็จะทำการไถเก็บเอาหัวพันธุ์
และตากดินทิ้งไว้เพื่อรอเพาะปลูกในปีถัดไป
หัวมันกิโลละร้อยไร่นึงจะตกไร่ละร้อยโล

เอาหัวมันมาขยายต่อได้ครับเราจะขุดเอาหัวมันก็มาปลูกต่อ
การปลูกดอกกระเจียวขายของคุณสมพิษ
ทำให้เขามีรายได้เฉลี่ยวันละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ในหนึ่งปีก็ทำกำไรประมาณหลักแสนบาทเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ